มาดูกันต่อค่ะนะคะหลังจากที่ลูกสาวคนโตเนาะ
น้องเป่าเป๋าเนี่ยโป๊แตกในคลิปนะคะว่าคุณแม่กุ๊บกิ๊บเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ท้องน้องคนที่สองนะคะ
เรายังไม่ได้มีโอกาสเจอตัวทั้งกุ๊บกิ๊บและคุณบี้สักทีนะคะ
ล่าสุดค่ะเจอตัวแล้วค่ะวันนี้เลยนะคะ
ซึ่งมาพร้อมกับคุณบี้นะคะสามีก็ได้ขออัปเดตกันสักหน่อยนะคะ
โดยเจ้าตัวเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะว่า
ตอนนี้สาวกุ๊บกิ๊บท้องโตกว่าเจ็ดเดือนแล้วนะ
แป๊บเดียวนะคะซึ่งกำหนดคลอดประมาณปลายเดือนเมษายนนะคะ

แต่หลายคนก็ทายนะคะว่าหลานคนที่สองเนี่ย

ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าแม่นะคะพี่ป้าน้าอาเนี่ยรอลุ้นกันเลยดีกว่านะคะ
อาจจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์คู่รักคู่นี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ทายกัน เข้ามานะคะ ว่าท้องแบบนี้ เป็นยังไง เดี๋ยว รอลุ้นตอนออก มาครับ
เราก็ชอบฟังนะเราชอบฟังว่าจากทุกคนท้องแบบนี้สดือแบบนี้
เรารู้แล้ว ใช่ก็แต่ว่าเราบอกเปาว่า secret นะ เรารู้ครับเรารู้
Secret อีกแล้ว แต่ถ้าใครเจอเปาไปแอบอย่าไปเค้นเปานะเดี๋ยวเปาหลุด
พอธรรมชาติก็มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอยู่ดีก็ปุ๊บปั๊บ
ก็อาจจะแบบว่าพอกิ๊บจะคลอดธรรมชาติเหมือนเดิม
ตอนนี้เขาเริ่มสอนเปล่าว่าเดี๋ยวน้องออกมานะจะต้องอาบน้ำให้น้องยังไง
เราก็บอกให้เขาบอกรักน้องทุกวันคือตัวผมเองจะนำปอบ
เพราะแบบมาเรามาคุยกับลูกกันเรามาร้องเพลงให้ลูกฟังกันแล้วก็เรามาจับน้องกัน
แหมสวยแบบนี้ลูกสาวไหมคะคุณเรือนว่า
กลมแบบนี้น่าจะได้ลูกสาวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เดากันไปเดี๋ยวรอเขาเฉลยก่อนแล้วกันนะคะ
เป่าไม่โป๊ะแตกซะก่อนนะคะ